เนื่องกันเลยอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่คนก่อเหตุอ้างว่ารักมากโมโหหึงหวง
ก็เลยก่อเหตุนี้เพราะรักมากก็เลยทำร้ายเขาจนเขาตายเนี่ยนะคะในทนค่ะที่ทำร้ายร่างกายภรรยาน้องเมย์เนี่ยนะคะ
น้องเมย์เสียชีวิตเมื่อวันที่สิบมกราคมที่ผ่านมาแล้วก็ตำรวจออกหมายจับไป เมื่อวันที่สิบเอ็ด มี การ
แต่ภาพนี้เป็นภาพที่มีการโพสต์ในโลกโซเชียลจริงแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ก่อนหน้านี้สักประมาณ สี่ห้า เดือนที่น้องเมย์ถูกในทนทำร้ายร่างกายถึงที่ทำงานของน้องเมย์
โอ้โหทั้งลากทั้งกระชากทำร้ายแบบไม่สนใจใครไม่สนเพื่อนร่วมงานอะ
นี่เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่ทำร้ายนะ ทางญาติญาติของทั้งสองฝ่ายก็บอกว่าโอ้โหในทนทำร้ายภรรยามาบ่อย
ทำร้ายหนักมาตลอดตอนเขาท้องก็ทำร้ายมีลูกด้วยกันเป็นลูกชายอายุสามขวบเนี่ยค่ะ
สุดท้ายเนี่ยพอตำรวจออกหมายจับเนี่ยนะคะ ในทนก็บอกว่าขอมอบตัว กับเจ้าหน้าที่กองปราบรามที่จังหวัดตรังตั้งแต่เมื่อวานนี้
พอมอบตัวพอตำรวจควบคุมตัวเขาก็บอกว่าให้ฟังความฝั่งเขาบ้าง ให้ฟังข้อมูลทางเขาบ้าง
เขาก็อ้างว่าเขารักเมียใครใครจะไม่รัก แต่ที่ทำไปเนี่ยมันมีปัญหาที่แบบ ถ้าใครรู้ก็ต้องทำแบบผมอะไรแบบนี้เดี๋ยวลองไปฟังดูว่าเมื่อวานนี้เขาพูดว่าอะไร ครับ
ที่ทะเลาะกัน พี่มนต์ไปเดี๋ยวพี่จะถอยหลังเดินไป อยากอยากพูดอะไรกับพ่อแม่เมย์ไหม ขอโทษครับ
ต้องแบบ แล้วเขาเคยร้องขอชีวิตแบบ นี้ไหมคะ? ก็คงทำเหมือนผม
ครับ น้องนม น้องที่บอกว่าหึงหวง
เนี่ยในทนหรือนายธนพัฒน์สงวนเขียวอายุ ยี่สิบแปด
ปีนะคะคือทางตำรวจสภ.เมืองสตูลออกหมายจับข้อหาทำร้ายร่างกาย
เป็นเหตุให้เสียชีวิตเพราะว่าภรรยาเสียชีวิตจากน้ำมือของเขาเองนี่แหละ
ที่อ้างว่ารักนักรักหนาเนี่ยนางสาวสุกัญญาบินหมัดอาจอายุ ยี่สิบแปด ปีหรือเมย์

อ้างแบบนั้นแต่ว่าทางครอบครัวของเมย์เนี่ยนะคะทางคุณแม่เนี่ยคุณแม่ทองหลางเนี่ย
ยืนยันว่าที่ลูกเขยอ้างว่าทำเพราะความหึงหวงเนี่ยมันไม่จริงนะ
สิ่งที่นายทนพูดอะไม่จริงเลย น้องเมย์เนี่ยนะ คือเขาไม่เคยมีพฤติกรรมตามที่นายทนบอก ครับ
คาดว่าที่ในทนพูดว่าโอ้มีไปน้องเมย์ไปมีคนนู้นคนนี้หรืออะไรแบบนี้เพราะหลอน
เป็นผลจากฤทธิ์ของยาเสพติดเพราะว่าในทนคนนี้เสพยาเสพติดด้วยไงครับ
เสพยาเสพติดทีไรก็จะมีพฤติกรรมอย่างนี้ทำร้ายร่างกายภรรยาเป็นประจำ
แม่ของน้องเมย์ก็บอกว่าเป็นบ่อยนะเวลาแบบเสพยาเสพติดทีไรก็จะเป็นแบบนี้
เหมือนคนละคนอะ ก็จะหาว่าน้องเมย์เนี่ยมีคนอื่นแล้วก็จะฟ้องเขา ยืนยันเลยว่าไม่ใช่เลย แม่ก็ยืนยันบอกไม่จริง
นะคะ แล้วในทนก็ยังยืนยันว่าที่ทำร้ายร่างกายน้องเมย์ภรรยาเนี่ย ครับ
ไม่ได้เป็นเพราะอยากจะได้รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์นะเนี่ยค่ะอ้างแบบนี้ที่ทำไปเพราะรัก
ยืนยันว่าเพราะรัก สุดท้ายนะคะเจ้าหน้าที่ก็นำตัวในโทนหรือว่านายธนพัฒน์คนนี้
เข้าห้องขังที่สพเมืองสตูนตอนสี่โมงเย็นนะคะก็มีเพื่อนไปเยี่ยมอะค่ะ
ก็เอาของกินไปให้เขาหมกขนมเอาน้ำอะนะในทนก็ตะโกนออกมาจากห้องขัง
แค่ว่าขอบใจก็พูดแค่นี้ แล้วก็แม่ของน้องเมย์แม่ทองหลางลำพองชาติอายุหกสิบปี
ก็บอกว่า พอในทนเข้ามอบตัวแล้วตำรวจควบคุมตัวได้แล้ว
ถึงแม้ว่าในทนจะขอโทษผ่านสื่อแม่บอกว่าแม่ไม่ให้อภัยนะคะ
ไม่ยกโทษไม่อโหสิกรรมเพราะที่ผ่านมาเคยให้อภัยแล้วหลายครั้งแล้ว
แต่ครั้งนี้ถึงขั้นที่ลูกสาวคุณแม่เสียชีวิตนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกพัชรพลนนครผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองสตูนก็บอกว่า
เมื่อวานนี้พอชาวบ้านรู้ว่าในทนมอบตัวก็พากันไปรอที่จุดเกิดเหตุ
ไปรอดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพแต่พอไม่มีวี่แววว่าเจ้าหน้าที่จะนำตัวในทนไปทำแผน
ชาวบ้านก็เลยเดินทางไปที่สพเมืองสตูนเลยนะคะ
ไม่รอจุดเกิดเหตุแล้วมาที่โรงพักเลยบอกว่าอยากจะเห็นหน้าในทน
แล้วชาวบ้านก็เรียกร้องว่าทำแผนเถอะนี่แต่ตำรวจเขาบอกว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาค่ะ
อยู่ที่ความสมัครใจของผู้ต้องหาถ้าผู้ต้องหาบอกว่าไม่ยินยอมให้ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ตำรวจบังคับไม่ได้อันนี้เป็นหลักการกฎหมาย ครับ
ญาติก็ยังไม่มีใครมายื่นขอประกันตัวนะคะแต่ในชั้นสอบสวนตำรวจก็ยืนยันว่า
ไม่ให้ประกันตัวเพราะว่าคดีนี้เป็นคดีที่คนให้ความสนใจแล้วก็เป็นการก่อเหตุที่อุกชะกัน
นักข่าวของเราก็เลยไปคุยกับเพื่อนของน้องเมย์เพื่อนของผู้เสียชีวิตนะคะ
ประเด็นที่ว่าน้องเมย์ถูกฝ่ายชายทุบตีมาตลอด
สาเหตุที่น้องเมย์ไม่เลิกเพราะอะไรทำไมถึงยอมให้ฝ่ายชายทำร้ายร่างกายอยู่แบบนี้
นักข่าวเราไปถามเพื่อนน้องเมย์มาเพื่อนบอกว่าน้องเมย์ก็บอกมาตลอดนะว่าที่ไม่เลิกเนี่ยเห็นแก่ลูก
ไม่อยากให้ลูกเป็นเด็กมีปัญหาและที่สำคัญคุณผู้ชมในทนขู่เอาไว้ด้วยนะ
ถ้าเมเลิกถ้าเมหนีจะฆ่ายกครัวเนี่ยค่ะ เมเขาก็กลัวนะคะยอมทนอยู่กับในทนต่อไปเรื่อย
เรื่องนี้นะคะอย่างที่บอกว่าตำรวจสพเมืองสตูนเขาออกหมายจับนะคะ
เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีการแจ้งเหตุว่าทำร้ายร่างกายกันที่บ้านหลังหนึ่ง
พอไปถึงก็พบญาติของน้องเมย์นางสาวสุกัญญาบอกว่าในทนสามีเป็นคนทำร้ายร่างกายเพราะว่าทะเลาะกัน
ทนเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์โดยที่มีน้องเมย์ฟุบคารถไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
บอกว่าช่วยแจ้งรถพยาบาลให้หน่อยภรรยาถูกทำร้ายร่างกายมา กู้ชีพเทศบาลคลองขุดก็มารับ
ทนก็ขี่รถตามหลังไป รถโรงพยาบาลมารับช่วงต่อเพราะเมย์ไม่มีสัญญาณชีพแล้ว
ใช้เครื่องช่วยหายใจต้องปั๊มหัวใจอะค่ะในทนก็ขึ้นรถพยาบาลไปกับน้องเมย์นะตอนแรกอะ
แต่พอพาน้องเมย์เข้าห้องฉุกเฉินในทนหนีเลยจังหวะชุลมุนอะจังหวะพาน้องเมย์เข้าไปดูแลรักษา
เนี่ยหนีค่ะสุดท้ายเมย์ก็เสียชีวิตนะคะพนักงานฉุกเฉินการแพทย์เทศบาลตะบนคลองขุด
อำนวยอานับที่เข้าไปช่วยเหลือน้องเมย์หลังเกิดเหตุเขาก็เล่าให้ฟังนะคะ
วันเกิดเหตุมีการแจ้งขอความช่วยเหลือว่ามีคนหมดสติไม่รู้สึกตัว
ตัวเองกับเจ้าหน้าที่รวมสามคนเข้าไปในที่เกิดเหตุพบว่าน้องเมย์ไม่มีสัญญาณชีพแล้ว
เขาก็รีบปั๊มหัวใจแล้วเขาก็ถามว่าโดนอะไรมา
แต่ในทนคนนี้ตอบว่าไม่ต้องถามให้ช่วยคนก่อน
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขาต้องถามเพื่อที่จะรู้ข้อมูล
แต่ในทนอ้างว่าประสบอุบัติเหตุค่ะ
ก็มีผู้ชายคนนึงเขายืนอยู่อยู่อยู่ใกล้อยู่ใกล้กับเขา ผมก็ผมก็ลุกไป ก็จับชีพจรใช่ไหมครับเขาไม่มีชีพจรแล้ว

ก็มีชาวบ้านเขาก็มุงมุงดูกันหลายคนหน้าบ้านนะนะ
ผมไม่ทราบว่าเป็นหน้าบ้านของใคร

รายงานโรงพยาบาลบอกว่าคนหมดสติไม่รู้สึกตัวกำลังปั๊มอยู่
ที่จุดเกิดเหตุใช่ไหมครับ ปั๊มเสร็จก็บอกว่าให้รถโรงพยาบาลมารับร่วม
ก็เราก็เอาถ่ายผู้ป่วยลงจากรถก็ ขึ้นรถรถพยาบาล
ผมก็ขึ้นไปปั๊มขึ้นไปบนรถพยาบาลอีกครั้งหนึ่ง
พอปั๊มเสร็จ ก็ไปถึงโรงพยาบาลก็ปั๊มเหมือนกัน
ไปปั๊มก็ไม่ ก็ไม่เคย
ญาติของน้องเมย์ที่นำศพไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลสงขลานครินก็บอกว่า
หลังผ่าร่างน้องเมย์หมอที่ตรวจพิสูจน์บอกว่าร่างกายของน้องเมย์นั้นภายในบอบช้ำมาก
มีเลือดข้างภายในซี่โครงหักสองข้างปอดม้ามช้ำตับแตก
ซึ่งก็สอดคล้องกับที่แม่ของน้องเมย์เล่าให้ฟังนะคะว่าน้องเมย์กับในทนเนี่ย
อยู่กันมาสี่ห้าปีแต่งงานกันมาสี่ห้าปีในทนทำร้ายร่างกายน้องเมย์มาตลอด
ตอนน้องเมย์ท้องก็ยังทำร้ายตอนนี้มีลูกชายด้วยกันอายุสามขวบ
อดีตหัวหน้างานของน้องเมย์นายศิรฟานบากุสันก็เล่าให้ฟัง
เพราะว่ามีคลิปที่ทำงานของน้องเมย์ที่ในโทนโอ้โหไปทำร้ายถึงที่ทำงานเนี่ยนะคะ
อดีตหัวหน้างานน้องเมย์ก็เลยบอกว่าน้องเมย์เขาก็ต้องออกจากบริษัทนะคะ
เพราะว่าโดนในทนเนี่ยไปซ้อมถึงบริษัทก็น้องเมย์มาปรึกษาบ่อย
ว่าถูกทำร้ายร่างกายจะทำยังไงดีทุกคนก็แนะนำว่าให้เลิก
แต่สุดท้ายน้องเมย์ก็ไม่เลิกทนอยู่เพราะว่าเป็นห่วงลูกนะคะ